วันนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันเช่นเคยนะครับ
ที่จังหวัดลำปางมีอุบัติเหตุรถตู้รับส่งนักเรียนพุ่งชนเสาไฟส่องสว่างข้างทางนะครับ
ทำให้นักเรียนบาดเจ็บไปสิบสองคนส่วนคนขับรถตู้บาดเจ็บสาหัส
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ กล้องหน้ารถตู้รับส่งนักเรียนบันทึกภาพขณะขับไปตามถนนซุปเปอร์ไฮเวย์สายลำปางเชียงใหม่ โดยมีรถจักรยานยนต์อยู่ด้านหน้า แต่เมื่อมาถึงบ้านไร่สันติตำบลปงแสนทองอำเภอเมืองลำปาง จู่ๆก็เสียหลักตกลงข้างทาง และชนเสาไฟส่องสว่าง อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้เด็กนักเรียนระดับชั้นอนุบาลถึง
จากทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด คน ซึ่งส่วนใหญ่ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
ภายในรถพบนายชำนาญใจปินตาอายุ สี่สิบเอ็ด ปี
คนขับรถตู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสกู้ภัยช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาล
ส่วนรถตู้พังเสียหายล้อยางแบน
ก่อนเกิดเหตุรถตู้คันนี้รับเด็กนักเรียนทั้ง ยี่สิบเอ็ด คน
เพื่อไปส่งตามโรงเรียนต่างในตัวเมืองลำปาง

ซึ่งอยู่ระหว่างสอบสวนว่าเกิดจากคนขับมีอาการหลับในหรือไม่
จากการตรวจสอบข้อมูลกับขนส่งจังหวัดลำปางพบว่า

และเพิ่งเข้าตรวจสภาพเมื่อไม่นานมานี้

จะคุมเข้มความปลอดภัยรถรับส่งนักเรียน
ด้วยการตั้งจุดตรวจตามหน้าสถานศึกษาต่างๆด้วย

กล้องวงจรปิดบันทึกภาพขณะรถจอดติดไฟแดง
จู่ก็มีรถพ่วงสิบแปดล้อขับมาด้วยความเร็ว
พุ่งชนท้ายรถพ่วงอีกคันอย่างจัง
และชนรถที่จอดติดไฟแดงอยู่อีกหลายคัน
ก่อนที่รถพ่วงคันดังกล่าวจะพุ่งลงข้างทาง
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตรงสี่แยกไฟแดงสี่ขวาถนนโรจนะ
ตะมนต์ลำตาเสาอำเภอวังน้อย
ทำให้รถที่จอดติดไฟแดงได้รับความเสียหาย ห้า คัน

พุ่งชนรถกระบะของตำรวจสพวังน้อย

และพบว่านายพลทนเทือนอายุห้าสิบแปดปี
คนขับรถพ่วงได้รับบาดเจ็บสาหัสติดภายใน
กู้ภัยใช้เวลาประมาณสิบนาที
จึงสามารถนำตัวส่งโรงพยาบาลได้สำเร็จ
แต่ก็พบว่าเสียชีวิตในเวลาต่อมา

อุบัติเหตุครั้งนี้เกิดขึ้นจากคนขับรถพ่วงหลับใน
หรือเกิดจากโรคประจำตัวกำเริบกันแน่
ปิดท้ายด้วยอุบัติเหตุตรงสามแยกไฟแดงเก้าหลวง
ถนนสิริโสธรอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรา
ที่เกิดเหตุพบรถกระบะเชฟโรเลตโคโรลาโดสีขาว
ชนราวไม้กั้นขอบทางด้านหน้าและท้ายรถพังเสียหาย
ใกล้กันพบรถพ่วง สิบแปด ล้อจอดอยู่เลนขวา

นายสิริศักดิ์บุญแสกอายุ ยี่สิบเก้า ปี

ขณะจอดติดไฟแดงอยู่ตรงสามแยกดังกล่าว
จู่ก็ถูกรถพ่วงสิบแปดล้อที่ขับตามหลังมา
พุ่งชนท้ายเต็มแรงทำให้รถกระเด็นไปชนราวกั้นขอบทาง

ซึ่งโชคดีที่เหตุการณ์นี้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ